ล่าสุดนะคะจากที่เจ้าตัวนั้นสนใจเรื่องการดำน้ำค่ะ
รงค์ไม่บริโภคหูฉลามเพื่อลดการฆ่าฉลามนั่นเองคุณผู้ชม
แล้วก็ในฐานะที่เจ้าตัวนะคะเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่หลงไหลการดำน้ำ
แล้วก็ความสวยงามใต้ท้องทะเลค่ะ
คุณป้องนวัดก็เลยรู้ซึ้งถึงความยากลำบากของทีมนักดำน้ำนะ
คือไม่ใช่อยู่จะมาดำได้ต้องมีความรู้แล้วก็ฝึกฝนมาอย่างดี
ถึงจะดำน้ำได้ด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นภารกิจที่สุดหินยากที่สุดในโลกคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพระเอกดังค่ะก็อยากฝากไปถึงน้องให้รู้ซึ้งถึงการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เราก็เป็นนักดำน้ำชื่นชมคนที่ไปช่วยนะครับว่าแบบ

อุทิศตัวเองเพื่อเอาตรงก็ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานแต่ก็ยังทำอะไรอย่างนี้
น้องออกมานี่ก็ต้องไปขอบคุณทุกคนเสียสละมากมายเพื่อน้อง
โตมาต้องเป็นเด็กดีห้ามเป็นคนไม่ดีเด็ดขาดนะครับ
แล้วก็เพราะทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองไทยทั่วโลกเอาใจช่วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณคนที่มาช่วยเราให้เยอะครับ
ก็เห็นได้ทุกวงการแล้วก็ทั้งทั่วโลกเลยนะคะ
เราก็ขอชื่นชมจากใจจริงด้วยนะคะพวกคุณเสียสละมากจริงค่ะ
เขาบอกเลยนะว่านักดำน้ำส่วนใหญ่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ภารกิจที่ถ้ำหลวงถือว่าเป็นภารกิจสุดหิน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของเมืองไทยบ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ